ตั้งแต่มีเรื่องมีราวกันไปก็เงียบหายกันไปเลย

ที่ร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
แต่งานนี้นักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณาก็เหมือนพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย
เนื่องจากอยู่ในร้านวันเกิดเหตุแถมยังเป็นแฟนสาวของบอลกฤษณะผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วย
โดยหลังจากที่เธอและเพื่อนนักแสดงโบเบญจสิริพร้อมทนายความออกมาแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ยิ่งเกิดกระแสดราม่าโซเชียลโจมตีหนักและเธอก็เก็บตัวเงียบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
จนเมื่อช่วงสายวันนี้อุ้มลักขณาเริ่มมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียเป็นครั้งแรก
โพสต์ภาพโปรโมทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมธุรกิจส่วนตัวของเธอ ซึ่งก็สร้างความดีใจให้กับเหล่า follower
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและต้อนรับการกลับมาของนักแสดงสาวอย่างล้นหลาม
บางส่วนก็ให้กำลังใจและรอติดตามผลงานของเธอ
ในขณะที่ดาราสาวตอบคอมเมนต์เหล่าฟอลเลอเวอร์

ซึ่งเป็นภาพการทำบุญถ่ายชีวิตโค
และเป็นภาพเดียวกันกับที่น้องชายเธอ
โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมา

เลิกทานเนื้อวัวตลอดชีวิตแล้วค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ

ผ่านเรื่องราวมรสุมชีวิตไปได้โดยเร็ว
โดยเมื่อสำรวจอินสตาแกรมพบว่า
อุ้มลักษณาได้ลบภาพข้อความที่เธอและแฟนหนุ่ม

พฤศจิกายนที่ผ่านมาออกไปแล้ว
ส่วนรูปเธอกับบอลกิจสนะหวานใจ
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายลูกชายนายทหาร